เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าสัญญาณไฟแดง
จากนั้นมีรถเก๋งซึ่งวิ่งมาชนพอดี
ชนจนร่างคุณยายปลิวคว้างกลางอากาศหลายตลบ

แต่ก็ได้รับบาดเจ็บรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันเนี่ยค่ะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดบันทึกได้กลางสี่แยก
เป็นกล้องวงจรปิดของอบจสงขลา
เราก็ขออนุญาตที่จะตัดต่อภาพเหตุการณ์
จริงภาพเหตุการณ์มันก็ต่อเนื่องกันนะนะ

แต่ว่าค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ
ตำบลจะหน่งอำเภอจนะจังหวัดสงขลาค่ะ
ในคลิปนี้ก็จะเห็นรถจักรยานยนต์ขับฝ่าไฟแดงมา
ซึ่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้คือคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี
หลังจากนั้นมีรถคันหนึ่งวิ่งมาจากอำเภอนาม่องค่ะ
มุ่งหน้าสู่อจพุ่งเข้าชนกลางลำเลยนะคะ
ร่างของคุณยายก็ลอยคว้างขึ้นกลางอากา
แล้วก็ตกกระแทกพื้นแล้วก็ตกลงไปที่ช่องกลางถนนแบบนี้

ซึ่งชุดกู้ชีพได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุด

จากการสอบสวนทราบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางเจิม
สุขแพ่งสุขเพ่งสุขเพ็ง
อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านก็ได้ร้องเตือนแล้ว
แต่คุณยายเจิมซึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ย

ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ